สองสามีภรรยาอายุอนาม
ก็เป็นคุณตาคุณยายกันได้แล้วนะคะ

แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เดินเดินกันไปเนี่ยนะคะ

แต่ความลึกมันสองเมตรอะค่ะ

ไปเจอเห็นไม้เท้าลอยน้ำอยู่

แต่ว่ามันไม่ทันการแล้วอะค่ะ

ก็จมอยู่กลางสระน้ำลึกกว่าสองเมตร
ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
โดยคนที่นำศพขึ้นมาจากสระน้ำ

ก่อนเกิดเหตุนายวิมล
พ่อเนี่ยนะคะพร้อมกับแม่นี่แหละ
ก็ช่วยกันต้อนฝูงควาย

ต้อนฝูงควายกลับเข้าคอกที่บ้าน
ปรากฏว่าเอ้าควายมาถึงบ้าน

ปรากฏว่าไปเจอไม้เท้าที่แม่ถืออยู่เป็นประจำ
เพื่อใช้พยุงตัวตอนเดินเลี้ยงควาย

โอ้โหสัญชาติยานลูกชายคิดว่าเกิดเรื่องไม่ดีแล้วแน่

แต่ว่าแม่ไม่หายใจแล้วอะค่ะคาดว่าแม่คงลื่นตกลงไปในน้ำเต็มสระ
ผมก็ เดินหาทั่วไปหมดเรียกแม่แม่อยู่
ผมก็เลยถามว่าเห็นแม่ครั้งสุดท้ายตอนไหนพอดีแกก็ถือไม้เท้าที่แกไม่ไผ่อะ
ถือมะเท้ามาด้วยแกบอกว่านี่แหละตรงนี้แหละผมก็รีบโดดลงไปเลย
ลงไปก้นบ่อเลย จมอยู่ จมอยู่ก็ไปครั้งแรกก็เจอไปฟันก็เจอเท้า โดนเท้าก่อน
เขาก็รีบดึงขึ้นมาเลย แกก็ แข็งแล้วแขนแข็งแล้ว
ไปคำก็โดนเท้าโดนเท้าแกเขาก็ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาไว้ไว้ข้างบน
ก็ไม่ได้มีใครติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้นะคะเข้าใจดีว่ามันก็คงจะเป็นอุบัติเหตุ
ก็เลยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ